เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของของกินกันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพยาว
ชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีนสูตรเด็ด
มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว

แต่ว่าราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วย
ไปที่ร้านอาทิตย์ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีน
ตั้งอยู่ถนนสายพยาวป่าแดด
บ้านสรรป่าศักดิ์ตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวจังหวัดพยาว
บอกละเอียดเลยต้องไปถูกแน่นอนเลยนะครับ
คุณไม่บอกตรงไปเลี้ยวซ้ายอย่างนี้
ยังไม่เคยไปถ้าเคยไปเดี๋ยวจะบอกให้ละเอียดกว่านี้นะครับ
เอาล่ะเขาบอกว่าร้านนี้ได้รับความนิยมจากลูกค้า
ที่พากันเดินทางมาพิสูจน์ความอร่อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีน
สูตรจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว
เจ้าของร้านก็คือนายจันฟองกาวีอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่า
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วก็ได้สูตรมาจากน้องชายที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็ได้มอบสูตรนี้ให้ทำขายมาจนถึงทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ราคาก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอย่างที่บอกไม่แพงจนเกินไป
ราคากลางมีตั้งแต่สี่สิบบาทจนถึงหกสิบบาท
ใครที่ทานชามเดียวไม่อิ่มเนี่ยนะครับก็สั่งพิเศษไปเลยหกสิบบาทนะครับ
ส่วนเป็ดตุ๋นยาจีนถ้าจะซื้อเป็นตัวเขาก็ขายเหมือนกัน
ขายตัวละ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
จากนี้ยังรับทำเป็ดตุ๋นยาจีนให้บริการลูกค้าที่สั่งหรือว่าจ้างทำอีกด้วย
รายได้แต่ละวันเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าวันละ สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ร้านนี้ไปกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าทางจังหวัดพยาวเขาได้รับใบรับรองจากหน่วยงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ให้ร้านนี้เป็นร้านทงฟ้ารู้จักกันดีทงฟ้าราคาประหยัดนั่นเอง
ก็รับประกันคุณภาพราคาถูกสะอาดปลอดภัยใครสนใจไปชิมนะครับ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาบอกหน่อยแล้วกัน
จริงไม่น่าจะถึงสิบสี่นาฬิกาเพราะหลังจากบ่ายโมงหมดครับ
โอ้ยอีก แล้วเห รอ แปลว่าขายดิบขายดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ฟรีแต่ ก็ไม่แพง ถูกต้องก็
คือถ้าหลังบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทานเนื้อเป็ดแล้วทานซี่โครงเป็ดแทน

คนเขาก็ชอบนะมะพร้าวเป็ดเนี่ยใช่ไหม
ตีนเป็ดก็ได้ไม่เป็นไร ก็ชัดเจนได้ แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกกันไป
แต่เป็ดเยอะจริงเยอะแบบล้นชามเลยนะ
มีแต่เป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดทั้งนั้น แล้วเป็ดไหมคะ เป็ด มันเป็ดไหมคะ มันเป็ด
ใช่เผ็ดถ้าใส่พริกเยอะไปมันก็จะ

ใครที่ชอบทานก็แวะเวียนไปทานกันได้นะคุณชนะบอกทาง ไม่หลงเลยทีเดียว ไปกันได้ที่จังหวัดพะเยานะ